ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นเรื่องของคุณแม่ท่านหนึ่งท้องแก่ค่ะ
คลอดจริงกำหนดคลอดคือสิบเก้าสิงหาคม
แต่วันนี้สิบสองสิงหาคมเลิกดีพอดีวันแม่แห่งชาติ
คุณแม่ปวดท้องคลอดค่ะก็เลยต้องนั่งรถฉุกเฉินไป
คลอดบนรถเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบอกทะเบียนรถแน่ค่ะ
คลอดบนรถเลยนะคะช่วงสายของวันนี้ค่ะ
วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
ได้รับการร้องขอนะคะจากญาติของนางสาวทิชานันพิมพ์หล่อ
อายุยี่สิบแปดปีท้องแก่ใกล้คลอดค่ะ
ก็ขอความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกการจราจรให้หน่อย
รถกระบะอีซูซูสีดำทะเบียนผอพึ่งกไก่ห้าห้าหกอุบลราชธานี
นี่นี่นำตัวคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
ก็ขอรถพยาบาลสนับสนุนมารับตัวระหว่างทาง
ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานี
ก็มาอำนวยความสะดวกให้กับรถกระบะคันนี้
รถพยาบาลก็มารอรับที่แยกหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ทีนี้ค่ะพอรถกระบะมาถึงจุดที่นัดหมาย
โอ้โหคุณผู้ชมคะหนูน้อยคนนี้อยากจะคลอดเต็มทีแล้วค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำคลอดฉุกเฉินด้านหลังรถกระบะนะคะ
คือความจริงต้องมารับไปส่งต่อโรงพยาบาล
รถพยาบาลรอแล้วอะค่ะ
แต่ว่าไปไม่ถึงอะคลอดบนรถกระบะคันนี้เลย
ถูกต้องคือศีรษะโผล่ออกมาแล้ว
หนูน้อยคนนี้เป็นเด็กทารกเพศชายนะคะ
น้ำหนักประมาณ สองพันแปดร้อย กรัม
คลอดออกมาอย่างปลอดภัยปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกค่ะ
ร่างกายแข็งแรงค่ะคลอดออกมาปุ๊บร้องเสียงดังเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ตัดสายสดือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณแม่ทิชานันคุณแม่คนนี้บอกว่า
นี่เป็นท้องสองนะคะกำหนดคลอดจริงคือสิบเก้าสิงหาคม

ญาติญาติก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันจริง
วันนี้วันหยุดแต่รถติดค่ะ
ก็เลยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจจากกู้ชีพ
และหนูน้อยคนนี้ก็คลอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทุกคนดีใจมากนะคะเลิกดีด้วย
วันนี้วันดีวันมงคลสิบสองสิงหาคมนะคะ
ทุกอย่างที่เป็นเลขเราบอกครบหมดแล้วค่ะ
ท้องคนที่สองยังบอกเลย ใช่ค่ะ